คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ก็ต้องเตือนเรื่องของสภาพฟ้าฝน

เพราะว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งเสียหลักตกคลองครับ
ชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือไม่ทัน
เพราะว่าด้านหน้าของรถเก๋งจมน้ำแบบนี้
และน้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวด้วยนะครับ

ในการที่จะทำงานแข่งกับเวลานะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับก็ถูกโพสต์ไว้ในเพจจึงจริง
เล่าเรื่องราวของอุบัติเหตุว่าเก๋งคันหนึ่งนะฮะพลัดตกฝ่าย

ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะช่วยเหลือได้ทันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณฝ่ายน้ำล้นเก่า

ตำบลห้วยโจทย์ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
รถคันเกิดเหตุนั้นเป็นเก๋งสีขาว
สภาพเนี่ยโอ้โหหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยครับ
ด้านหน้าจมอยู่ในน้ำนะครับ

แล้วก็เห็นด้านท้ายรถโผล่ขึ้นน้ำเล็กน้อยอย่างที่เห็นนะฮะ
ชาวบ้านลุ้นระทึกขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือ

แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ด้วยความยากลำบากนะครับ
กู้ภัยจากมูลที่ร่วมกระตันยูจังหวัดสะแก้วใช้เวลาพักใหญ่แล้วฮะ

พบผู้ที่ติดอยู่ภายในรถหนึ่งคน
แล้วก็เสียใจนะครับเพราะว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ก่อนที่จะรีบกู้ซากรถ

เรื่องต้นไม่พบเอกสารเกี่ยวกับตัวผู้เสียชีวิตเลย
วินิจฉัยเสียชีวิตจากการจมน้ำและขาดอากาศหายใจ
แล้วก็ยังพบบาดแผลถูกกระจกบาดที่ต้นคอเป็นแผลชะกันด้วย
รีบนำตัวส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลวัฒนานครนะครับ
คืบหน้าเรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตัน
อยู่จังหวัดสะแก้วเขตพื้นที่สพวัฒนานคร
เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้มีญาติของผู้เสียชีวิตมาแสดงตัวแล้ว
แจ้งด้วยว่าผู้ตายคือนายเสน่หถาวรสุขเจริญอายุ สี่สิบสอง ปี

แล้วก็ตอนที่ก่อนเกิดเหตุนั้นผู้ตายมาเยี่ยมพี่ชาย
ที่มาซื้อที่ที่ดินแถวนี้นะครับในการทำสวนไม่ไกลจุดเกิดเหตุ
โดยมาหลายครั้งแล้วชินเส้นทางนะ
แต่ว่ามันเกิดฝนตกแล้วก็ถนนลื่นนะฮะแล้วก็น้ำแรง
ทำให้เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ขณะที่สถานการณ์น้ำล่าสุดนะฮะตอนนี้น้ำลดระดับลงบ้างแล้วนะครับ
แต่ว่าน้ำในคลองแล้วก็ในฝ่ายก็ยังถือว่ามีปริมาณมากนะครับ

เพราะต้องเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่
หน่วยงานในพื้นที่ก็ย้ำเตือนให้ระมัดระวังเวลาขับผ่านฝ่ายดังกล่าว
เพราะว่าน้ำมันอาจจะซัดรถได้นะฮะ